ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่เราเดินทางไปถึง
ก็คงจะปรับตัวเรื่องของสถานที่นะครับในการเดินทางหรือว่าเรื่องของห้องพักต่าง
ถามว่าลงตัวไหมเนี่ยมันก็ต้องผ่านไปให้ได้นะครับ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะแข่งขันกันแล้วครับน้องโบ
ทางทีมชาติไทยเองตอนนี้เนี่ยได้มีการต้องบอกว่าไปเช่าสนามเพื่อการฝึกซ้อมปกติเนี่ย
แต่ด้วย ซีเกมมันอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ
เราเองไปเช่าสนามซ้อมนะครับเพื่อความคุ้นเคย
ไปเช่าสนามที่เป็นพื้นย่าเทียมในการฝึกซ้อมก่อนที่จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ในเรื่องของความคุ้นเคยความคุ้นชินเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันไม่เหมือนสนามจริงที่เราจะเล่นในวันพรุ่งนี้ นะครับครับ
แต่เรามีข่าวว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยได้มีการไปซ้อมสนามจริงแล้วนะครับก็ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
พรุ่งนี้เราจะ ประเดิมสนามนัดแรกแล้วนะครับพบกับอินโดนีเซียนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมชาติไทยได้ลงฝึกซ้อมที่สนามมาคันติเซอร์กิตบูพิษ
ซึ่งเป็นสนามที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับตัดสินใจจ่ายค่าเช่าสนามในราคาชั่วโมงละ สามพัน บาทนะครับ
เพื่อย่นระยะการเดินทางนะครับของนักกีฬาจากโรงแรมเนี่ยไปสนามฝึกซ้อมแห่งนี้เพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นจากเดิม เนี่ยที่เราดูกันตามข่าวนะครับครับ
ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับโดยทางด้านสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะครับผู้อำนวยการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
กล่าวว่าแม้ว่าจะต้องเจอปัญหาแต่ทีมชาติไทยก็จำเป็นที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้นะครับ
และเชื่อมั่นว่าทุกคนมีความพร้อมที่จะเก็บสามแต้มให้ได้นะครับ
สินทวีชัยเนี่ยต้องบอกว่าเคยไปคว้าเหรียญทองซีเกมมานะครับ
ในปี สองพันห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์มาด้วย ครั้งนี้ไปในไปในฐานะผู้อำนวยการ
ใช่ สิบสี่ สิบห้า ปีที่แล้ว นะครับอ้าวดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับย้ำอีกครั้งครับ
เตะบ่ายสามนะครับบ่ายสามโมงเย็นทุกนัดนะครับของทีมไทยนะครับ
ในรอบแรกก็เจอกับอินโดนีเซียก่อนนะครับ
แล้วนัดที่สองเนี่ยเจอกับบรูไนนะครับยี่สิบแปดพฤศจิกายนนัดที่สาม หนึ่งธันวาคม
สิงคโปร์นัดที่สี่ สามธันวาคมเจอลาวแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับ
วันที่ห้าธันวาจะพบกับทีมชาติเวียดนามครับ